เขาว่ากันว่าการที่จะเป็นคุณแม่เนี่ยมันยากซะเหลือเกิน
บางคนนี้ก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองขนาดผมเผ่ายุ่งเหยิง

การันตีได้จากคุณแม่ป้ายแดง

ถึงแม้ว่าจะตั้งคันได้หกเดือนแล้ว
แต่เชื่อไหมคุณตอนนี้เนี่ยสวยหุ่นเช้งคเด๊ะ
ผิวพันธุ์เนี่ยเปล่งประกายเป็นออร่า
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ว่าที่คุณแม่คนสวยแนนปียดา
ทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์ตะลึงงันในความสดใส
ออร่าเปล่งประกายราศีคุณแม่จับสุดเลยล่ะค่ะ
เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว
วดหุ่นเป๊ะพร้อมกับอุ้มท้องอายุคันหกเดือน

โชว์ผิวขาวจั๊วไร้ร่องรอยแตกลาย
ริมพัทยาพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว
รวมถึงสามีทายาทเจ้าของโรงแรมดังกึ้ยสุภาชัย
ที่ก็ร่วมทริปอยู่ด้วยแบบอบอุ่น
ขณะที่เหล่าฟอลลอเวอร์ก็พากันแสดงความคิดเห็น
ชมว่าที่คุณแม่ป้ายแดงของวงการกันมากมาย
ถึงการดูแลเอาใจใส่รูปร่าง
แม้จะเป็นคุณแม่ใกล้คลอดแล้วก็ตามค่ะ
ทั้งนี้แนนปียดาและสามีไฮโซกึ้ยสุภาชัย
ก็จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อต้นปีก่อน

เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะ